อุบัติเหตุชื่อก็บอกแล้วมันคือเหตุการณ์ที่มันอุบัติขึ้นหรือว่าเกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้พยาบาลสาวขับรถมา
แล้วเจอกระบะนะพุ่งสวนเลนมา
เธอเกือบจะหักไม่ทัน
มันเฉียดไปเหมือนกันนะอยากให้ดูภาพอะ
เหตุระทึกมาก ให้คุณผู้ ชมดูแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกับเธอ หน่อยนะฮะ ใช่ ค่ะ อืมโอ้โห

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ในรถคันนี้
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้จะมีสติประคองรถได้ยังไง
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกับพยาบาลสาววัย ยี่สิบสาม ปี
คือจะขับรถมาดีแล้วกระบะเหมือนกับแบบพุ่งข้ามเลนมา
เกือบจะประสานงากับรถของเธอแล้ว
แล้วที่เห็นเนี่ยมันหมุนนี่เพราะอะไร
พยายามหักหลบค่ะหักหลบกระบะได้ทันเนี่ยดูสิเห็นไหม
รถของเธอหมุนเกือบจะเสียหลัก
ชนรถฝั่งตรงข้ามแล้วอะค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะ หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ถามว่าอะ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกระบะคันนั้นน่ะ
ลงมาขอโทษลงมาบอกไหมลงมาถามถ่ายอาการเธอไหม
เปล่าเลยค่ะกระบะเนี่ยขับหนีไปโดยไม่ได้จอดถามอะไรเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าของเมื่อวันที่สามสิงหาคมนะคะ
ที่ถนนสายป่าบ้านชัดป่าหวายที่สวนพึ่งราชบุรี
พยาบาลสาวคนนี้คือนางสาวพรสวรรค์
เป็นพยาบาลโรงพยาบาลสวนพึ่ง
เธอนะบอกกับนักข่าวของเราว่า
ถึงแม้ตัวเธอไม่ได้รับบาดเจ็บรถก็ไม่ได้เสียหายแต่ตกใจมาก
จอดลงมาพูดอะไรเลย
แล้วโชคดีค่ะตอนที่เกิดเหตุรถมันไม่เยอะเห็นไหมคะ
ถนนมันค่อนข้างโล่งไม่งั้นน่ะนะตัวคุณพรสวรรค์บอกว่า
เธออาจจะไม่รอดก็ได้แล้วทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดนี้ค่ะ
อันนี้ตอนทีมข่าวลงไปดูนะแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นกระบะคันขาวไม่รู้ว่าป้ายทะเบียนอะไร
จอดอยู่ข้างถนนหลังจากนั้นนะกระบะเขาเบิ้ลเครื่อง
รถของเขาเนี่ยแบบเบิ้ลจนเสียงดังควันถ้อยเสียเนี่ยมันออกมาเพียบเลย
แล้วจู่ก็ขับรถออกไปแบบบึ้นไปด้วยความเร็วเลยค่ะ
กระบะก็เสียหลักแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระบะคันนี้มาจากไหน
แล้วหลังจากนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเขาก็ขับไปเลยแล้วก็ไม่รู้ไปไหนต่อด้วย
เพราะคนเห็นเหตุการณ์เห็นชัดเลยบอกว่ากระบะเนี่ยโอ้โหเบิ้ลเครื่องแสลงเลย
แล้วก็ออกตัวปี๊ดไปเลยคงเสียหลัก
ถนนมันลื่นฝนตกนะฮะแล้วก็รถของพยาบาลสาวคนนี้ก็โอ้โหเสียหลักเหมือนกัน
เห็นมาแบบนั้นคุณจะบังคับรถทันปะล่ะ
หักหลบแล้วแล้วรถเธอหมุนคว้างอยู่กลางถนนเลย

โชคดีนะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ